ปิดท้ายเบรกนี้ไปดูเรื่องของสัตว์กันหน่อยนะคะ
ต้องพาไปดูเหตุการณ์ช่วยชีวิต
ต้องบอกว่าช่วยชีวิตตื๊ดติดท่อ

ต้องมีการเอาค้อนมาทุบแล้วทุบอีกเลย
เพราะมันมีสัตว์สองตัวติดอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้

ต้องตัดลวดตัดอะไรด้วยนะคะ

ถึงจะสามารถเอาเชือกมาคล้องเจ้าตัวเงินตัวทองยักษ์ใหญ่สองคุณ
นี่ตัวเดียวนะมีอีกตัวอยู่

นี่เห็นไหมคะมันติดกันอยู่สองตัว

ตัวแรกยาวสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ตัวที่สอง สองเมตรหกสิบเซนติเมตรค่ะ

เขาบอกว่าร้านที่ตัวเงินตัวทองเข้าไปติดในท่อเลขที่ แปดสิบห้าทับหนึ่งนะคะ
เขาบอกให้แจ้งไว้ด้วยเผื่อใครชอบตัวเลข
ตัวเบอร์เรอเลยหนูลงไปได้ยังไงลูก

ขณะที่กำลังขับตามผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่จักรยาน

แล้วก็ดูสิอยู่จอดแล้ววิ่งเลย

คือนักปั่นอะหนีไม่คิดชีวิตแล้วอะช้างป่ามาเนี่ย
แล้วเขามาแบบจังกล้ามากเลยนะวิ่งมาหาเลยอะ
แล้วหูเขากางนะหูกางเนี่ยต้องระวัง

อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่สบอารมณ์

ทำถูกแล้วค่ะที่รีบเบรกแล้วแบบยกแล้ววิ่งเลย